กลับมาแล้วค่ะกลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ
คุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาทักทายหน้าจอกันได้นะคะ
ทักทายขวัญทักทายเชอรี่หรือว่าวันนี้วันศุกร์แล้วเนาะ

ลุ้นเงินเดือนออกเมื่อไหร่สักทีหรือว่ามีแพลนจะไปเที่ยวที่ไหน
อยากรู้ดาราเรื่องอะไรเกี่ยวกับข่าวของใครบอกกันได้นะคะ
มาตอนนี้ค่ะมาเล่าให้ฟังสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ของน้องแน็ตนะคะ
อย่าคิดไปไกลนะคะน้องแน็ตนัชชากับนักร้องหนุ่มเจ๋งบิ๊กแอสค่ะ
คือมันมีข่าวเมาส์มาระหองระแหงตลอดระยะเวลาห้าปีที่คบกันเลยนะ
สำหรับคู่นี้บอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนจะไปไม่รอดตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้
ก็ยังเออยังมีข่าวว่าเลิกกันตลอดเลยนะครับ
วันก่อนไปเจอน้องแน็ตก็เลยคว้าตัวมาชี้แจงกับบันเทิงไทยรัฐหน่อย
ตกลงแล้วว่าหนูจะไปต่อไหมหรือยังไงนะคะเอาไปถามกันก่อนเลยค่ะ
เราค่อนข้างคบกันมาก็ห้าปีที่รู้จักกันมาใช่ไหมคะ
มันก็มีเรื่องมันอาจจะมีแบบลิ้นกับฟันนะคะ
ก็มีเรื่องกระทบกันบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่า ก็ต้องขอบคุณนะคะมันคงเป็น บางอย่าง
ที่ทำให้เรายังคบกันได้ถึงทุกวันนี้มันคงเป็นความเข้าใจอะค่ะ
ใช่ค่ะความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคน
แต่มีคนอื่นด้วยรวมไปถึงความสัมพันธ์ของพี่เจ๋ง
กับคุณพ่อน้องแน็ตนั่นเองหรือว่าคุณแหลมมริสันนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่าก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องปกติค่ะ
แต่ว่าพี่เจ๋งเองไม่หวั่นใจนะคะก็ลงไอจีอ้อน
น้องแน็ตไปเที่ยวญี่ปุ่นกันต่อด้วยล่ะค่ะ
ก็ว่าไงบ้างคะตอนนี้ไฟเขียวหรือยังคะ?
คุณพ่อเริ่มไฟเขียวมากขึ้นจากตอนแรกเป็นไฟแดงใช่ไหมคะ
จากไฟแดงก็เป็นไฟเหลืองแล้วก็ค่อยเขียว
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นคุณพ่อก็เริ่มบอกว่าเราโตแล้ว
ก็ให้เราตัดสินใจค่ะ

ก็เป็นเรื่องธรรมดาด้วยวัยที่โตขึ้นกระเทิบขึ้นด้วย
ความคิดความอ่านก็อาจจะเปลี่ยนไปและที่สำคัญหน้าเปลี่ยนด้วยนะคะ

แต่คุณเจ๋งก็อดทนเหมือนกันนะ
รู้ว่าตอนแรกไฟแดงคุณพ่อไม่ปิดกั้นเลยนะ
แต่ก็ค่อยกระเทิบความสัมพันธ์ไป
ก็เป็นกำลังใจให้กันทั้งคู่แล้วกันนะคะ